คุณผู้ชมมาติดตามคดีนี้กันต่อค่ะ กรณีที่มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
ราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผาบ้านของแฟนสาว นี่ค่ะ เออนี่
คดีนี้ต้องบอกว่าโหอุกอาจมากจริงเพราะบ้านเขาไปทั้งหลังเลย ครับ
นะคะอุปกรณ์อุปกรณ์รถยนต์ก็เสียหายด้วยนะคะในมินค่ะ
ที่เห็นในคลิปนี้คือนายมินที่โมโหแฟนแล้วน้ำมันไปราดไปเผาบ้านเขา
นะคะวันนี้เนี่ยเจ้าของบ้านหลังนี้เอาหลักฐาน
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะคะที่เห็นพฤติกรรมตั้งแต่เนี่ยค่ะ
ขับรถมาจอดหน้าบ้าน ลงจากรถหยิบแกลลอนถังน้ำมันมาราด
แล้วก็จุดไฟ คือในมินเนี่ยเขาบอกว่ายืนดูแบบนิ่งเฉยเลย
ไฟมันขึ้นมาขนาดนั้นก็ยังยืนแบบไม่ตื่นกลัวนะคะแล้ว
อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นกล้องวงจรปิดในบ้านที่สังเกตวินาทีที่เกิดเสียงวาบ
มันวาบขึ้นมาแบบนี้เลย ไฟเนี่ยหลังจากนั้นก็ลุกไหม้ทั่วบ้าน ครับ
แล้วลามไปเร็วมากแค่เพียงหนึ่งนาทีนะคะเนี่ยค่ะ
นี่คือเหตุการณ์เมื่อห้าทุ่มวันที่เก้าเมษายนสองคลิปเนี้ย
เจ้าของบ้านเขาเอาไปเป็นหลักฐานใหม่เพิ่มเติมนะคะ
ในการแจ้งความเพื่อให้เห็นพฤติกรรมของนายมินนะคะ
เที่ยงวันนี้ค่ะนายวัลลบซึ่งเป็นเจ้าของบ้านกับนางสาววิมล
พี่สาวของในวันลบรวมถึงแฟนของในมินผู้ก่อเหตุเนี่ย
สามควายเผือกที่นครปฐมที่เป็นพื้นที่รับผิดชอบเนี่ยนะคะนายวัลลภบอกว่า นายมินเนี่ยคบกับพี่สาวมาสิบปีแต่ สองสาม ปีหลังเนี่ยพฤติกรรมรุนแรงหนักคือหึงหึงหวงมากแบบผิดปกติอะค่ะไปไหน ครับครับ
ก็ไม่ให้ไปคบเพื่อนไม่ให้คบไม่ให้ออกจากบ้านไปไหน
ต้องไปกับเขาคนเดียวจนพี่สาวเนี่ยเครียดมาก
แล้วก่อนเกิดเหตุครอบครัวก็ไปเชียงใหม่กันพี่สาวก็ไปด้วย
ไปได้แค่สองวันโทรกลับโทรมาบังคับบอกต้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้
พี่สาวรีบกลับถ้าไม่กลับมาทันทีก็ไม่รับรองความปลอดภัย
แต่พี่สาวกลับไม่ได้เพราะอยู่เชียงใหม่
ก็ไม่คิดว่าจากเหตุการณ์นี้จะทำให้เขาคลั่งจนก่อเหตุเผาบ้านค่ะ ให้ออกไปด้วยนะ ก็คือให้ออกไปด้วยครับ แล้วเขาก็ไม่ไปเขาบอกว่าอะก็ถ้ามันอยากไปให้มันไป อืม แต่ผมไม่ไปอะเขาบอกอย่างนี้อนุญาตแล้วครับให้ไปแล้วแต่พอวันที่เก้าเนี่ยแหละวันเกิดเหตุเนี่ย เขาก็โทรมาแต่มี
บอกว่าจะกลับแล้วไงสองวันแล้วทำไมยังไม่กลับ
แต่เราคุยกันแล้วครับว่าไปกันเจ็ดวัน

คือจะให้แฟนเนี่ยกลับมาเลย คือตอนนั้นมันก็ห้าทุ่ม อืม
เขาจะนั่งรถจากแม่กำปองอะ มาเลย เขาเป็นคนอย่างเงี้ย
คือถ้าไม่ได้นะก็จะพังให้หมดเลย อ่า
เนี่ยค่ะเคยขู่แล้วแล้วก็ทำ
เพราะฉะนั้นนายวัลลบเนี่ยบอกตำรวจบอกขอให้ช่วยจับผู้ก่อเหตุ
ให้เร็วที่สุดนะเพราะว่าเขาเคยขู่จะยิงทั้งครอบครัวด้วย
ตอนนี้ทุกคนก็ระแวงกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะ
ไม่กล้านอนที่บ้านแล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือ

พอไฟเผาหมดแบบนี้ก็ ทำมาหากินไม่ได้ด้วย
เดือดร้อนเลยนะคะส่วนคุณวิมลพี่สาวเจ้าของบ้านวันนี้
พานักข่าวไปที่บ้านค่ะซึ่งตอนนี้กั้นเป็นพื้นที่ห่วงห้าม
สภาพบ้านหลายจุดถูกไฟเผาเสียหาย
รถยนต์ในบ้านเนี่ยเสียหายไปทั้งคันนะคะ
นางสาววิมลยอมรับบอกว่าทนไม่ไหวแล้วค่ะ

เพราะว่าสองปีก่อนจู่ไปหาซื้อปืนมาพก
แล้วก็อาฆาตมาตร้ายกับทุกคนด้วย
ไม่ขอไปต่อไม่ขอสารความสัมพันธ์ต่อแล้ว
เชื่อว่าผู้ก่อเหตุไม่ยอมมอบตัวแน่ค่ะ
อยากให้เขามามอบตัวไหม อืม เขาไม่มามอบหรอกคนอย่างเขาอะ พูดได้เลยว่าเขาคนอย่างเขาไม่มามอบตัว เราคาดว่าไหมหลัง
เกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้อยู่บ้านแน่นอนเขาจะหลบไปอยู่ตรงไหนอย่างที่เราคิดไว้อะ เขาก็ขับไปเรื่อยๆของเขาเขาเขาเป็นคนฉลาดอะ เอาง่ายๆว่าเขาแบบ เขาเก่งอะ อืม นี้พนักงานสอบสวน
ก็เร่งขออนุมัติหมายจับนายมินนะคะ

แล้วก็เตือนให้ประชาชนสังเกตบุคคลอันตรายนะคะ
เพราะว่าเขามีอาวุธปืนติดตัวด้วย

สวนตอนนี้ก็เร่งติดตามตัวแล้วค่ะ